คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปดูเหตุฆ่าโหดที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
คนร้ายคืออมหิตมากฆ่าเศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรมใจบุญนะคะ
ฆ่าเสร็จปุ๊บเอาศพไปยัดไว้ในตู้เย็น
แล้วก็โบกปูนทับไปอีกทีหนึ่งค่ะมีคนเขาไปเจอนะคะ
คือเศรษฐีนีรายนี้เขาไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ แล้วก็ไปบ่อย ค่ะ
สุดท้ายตัดสินใจซื้อตึกเป็นอาคารไว้เพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรมแล้วก็มาพักที่นี่
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วแต่ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นะคะ
รู้ตัวคนร้ายแล้วน่าจะเป็นคนรู้จักกับเศรษฐีนีรายนี้นั่นแหละ
แล้วก็รู้เป็นอย่างดีว่าเศรษฐีนีท่านนี้รวยมาพักก็มาพักคนเดียว
คุณผู้ชมเอาเบาะแสล่าสุดก่อนเลยนะคะ
คนร้ายรายนี้นะคะคาดว่าน่าจะมีกันสองคน
ตำรวจบอกว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตระเวนกดเงินจากตู้ทั้งในเชียงใหม่ทั้งลำปางทั้งเชียงราย
ระเวนไปกดเงินล่าสุดนะฮะตำรวจไปพบข้อมูล

จากเหนือมาตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นกล้องวงจรปิดที่ตำรวจเขาไปเอามาได้
แล้วคนร้ายไหวตัวทันเอามือพยายามปิดกล้องวงจรปิด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจได้ก็คือรูปภัณฑ์สันธารลักษณะการแต่งตัวของคนร้าย
แต่เชื่อว่าตำรวจไทยเก่งค่ะเดี๋ยวต้องไปตรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่าง
ที่คนร้ายเนี่ยขับรถของผู้ตายหลบหนีไปนะคะ
ผู้ตายก็คือนางสาววันนี้จีระเจริญยิ่งอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมาด้วยกันสองคน
แล้วก็บุกเข้าไปหาผู้ตายในตึกแถวที่ผู้ตายเขามาซื้อเอาไว้
คาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดี
แล้วก็รู้ด้วยนะว่าผู้ตายอยู่คนเดียวเป็นเศรษฐีค่ะ
จึงเข้าไปจับผู้ตายพอเข้าไปในบ้านไปจับตัวผู้ตายได้แล้ว
คนร้ายตำรวจบอกว่าน่าจะไปทารุณผู้ตายด้วย
แล้วสุดท้ายเนี่ยบังคับให้ผู้ตายบอกรหัสบัตร เอ ที เอ็ม
พอได้ทุกอย่างแล้วฆ่าเลยฆ่าเสร็จปุ๊บ
เอาศพไปยัดใส่ตู้เย็นแล้วก็โบกปูนปิดทับ
ทีนี้คนร้ายได้ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม โทรศัพท์มือถือ
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่นาน
น่าจะสามารถจับตัวคนร้ายได้ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ตำรวจบอกว่าเป็นคดีใหญ่คดีใหญ่มาก
ไปตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีจากกล้องวงจรปิดตามแยกต่าง
พบว่าคนร้ายขับรถของผู้ตายตระเวนไปกดเงิน
อย่างที่บอกไปในพื้นที่เชียงรายลำปางย้อนกลับมาเชียงใหม่
ล่าสุดตรวจสอบพบอยู่ที่ระยองนะคะ
กดเงินที่ระยองตอนนี้เบ็ดเสร็จ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวหนึ่งในสองคนร้ายแล้ว
หนึ่งในนั้นมีภูมิลำเนาอยู่ย่านหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หลังมช.
ตำรวจติดตามไปที่บ้านนะคะแต่ปรากฏว่าไหวตัวทันค่ะหลบหนีไปได้
ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไปนะคะ
ตำรวจพยายามเร่งไล่ล่าอีกคนหนึ่ง
เบื้องต้นเนี่ยคนร้ายรายแรกที่บอกว่ารู้ตัวแล้วเนี่ยคือเป็นสาวธอมชื่อเล่นว่าชื่อชื่อว่าอุ้ม
มีข้อมูลบอกว่าสนิทสนมกับผู้ตายเนี่ยคนนี้ค่ะคุณผู้ชมในภาพวงกลมเนี่ยนะ
คนนี้แหละที่คาดว่าจะเป็นหนึ่งในสองคนร้ายแล้วรู้ความเคลื่อนไหวสนิทสนมกับผู้ตาย
เขาเคยไปปฏิบัติธรรมด้วย กัน เคยไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกัน อ๋อค่ะ
ซื้อของไปถวายพระด้วยกันไปตีสนิทแล้วสุดท้ายมาฆ่าเขาแบบนี้ค่ะ
ตำรวจตอนนี้นะคะก็พยายามที่จะรวบรวมทุกอย่างเพื่อไปขอสารอนุมัติออกไม้จับ
ขณะเดียวกันภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
คือพี่ชายของผู้ตายเนี่ยนายวรพันธ์จิระเจริญยิ่งเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับหลานนะคะ
มาให้แพทย์ที่โรงพยาบาลสวนดอกเนี่ยก็คือโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าศพที่พบเนี่ยเป็นศพของคุณวันนี
แล้วก็หลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะคะทางคุณวรพันธ์ก็คือพี่ชายของผู้ตายเนี่ย
ก็เดินทางไปหารือกับแผนกที่เขารักษาศพบอกว่าจะขอฝากศพผู้เสียชีวิตไว้ก่อน
เนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องรอรอผลการตรวจดีเอนเอของแพทย์สักประมาณสองสัปดาห์
ถึงจะรู้ผลแน่ชัดว่าผู้ตายเนี่ยคือคุณวันนี้จริง
ทีนี้พี่ชายของผู้ตายเนี่ยพูดกับผู้สื่อข่าวสั้นนะคะบอกว่าตอนนี้ ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
จะนำศพผู้ตายกลับไปทำบุญที่บ้านเกิดก็คือสมุทรปราการ
หรือจะทำบุญศพที่เชียงใหม่เลยเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาชอบไงชอบเชียงใหม่
ชอบไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าเราตามกันต่อนะคะเรื่องนี้ค่ะ